เหตุสลดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่โคราชกันหน่อยกันแล้วกัน
บ้านงานแต่งนะฮะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา อืม
เสียชีวิตไปห้าศพนะ ช็อกกันไปหมดเลยนะคะ
รวมทั้งคนก่อเหตุด้วยนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะเจ้าบ่าวคนก่อเหตุนะ
เขาก็พิการขาข้างขวาเนี่ยขาด ตั้งแต่เข่าลงไป
ค่ะ ก็ใส่ขาเทียมเอาไว้นะครับ เหตุการณ์เนี้ย เจ้าเบ่าเนี่ย
คือแต่งงานเข้าพิธีแต่งงานได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปคว้าปืนมาไล่ยิงเจ้าสาวนะแม่เจ้าสาวน้องเจ้าสาว
แล้วก็คนที่เข้ามาร่วมงานด้วยนะครับเสียชีวิตไปสี่ศพ
แล้วยิงตัวเองตายนะรวมเป็นห้าศพยังมีคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
คือในมุมของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับบางคนนะ
หรือว่าข้อมูลหนึ่งจากการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
บอกว่าปมเหตุของการก่อเหตุของเจ้าเบ่าเนี่ย
ซึ่งก็ยิงตัวตายไปแล้วเนี่ยมาจากเรื่องหึงห่วง
ค่ะ อ่าแต่อีกมุมหนึ่งทางฝั่งของเจ้าสาวนะฮะอ่า
ญาติพี่น้องเขาบอกว่าก็ขอความเป็นธรรมให้กับทางเจ้าสาวทาง ทางฝั่งเขาด้วย
มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องสินสอดทางตำรวจหรือว่าทางชาวบ้านส่วนหนึ่งบอกว่าเป็นเรื่องสินสอด
ไม่พอใจว่าจะถูกหลอกแต่งงานเพื่อจะเอาสินสอดหรือเปล่า
แต่ทางฝั่งของญาติพี่น้องเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกขอความเป็นธรรมให้เขาด้วย
มันเป็นเรื่องหึงหวงไม่ใช่เรื่องสินสอดเจ้าบ่าวเนี่ยทำไปเพราะหึงหวง
นี่กล้องวงจรปิดนะฮะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงปืนต่อเนื่องสองชุดนะฮะ
ชุดแรกแปดนัดชุดที่สองห้านัดรวมสิบสามนัดนะครับ
เป็นหลักฐานของกล้องวงจรปิดของบ้านชาวบ้าน
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะฮะตำรวจสพวังน้ำเขียวก็มาเก็บเอาไว้แล้วนะครับ
คนก่อเหตุคือนายจตุลงสุขสุขหรือว่านายแจ็คอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เป็นเจ้าเบ่านะครับที่ใช้ปืนยิงเจ้าสาวของตัวเอง
คือนางสาวกาญจนาปาจันทึกหรือปูอายุสี่สิบสี่นะครับ
แล้วก็ยิงแม่ของเจ้าสาวด้วยนะฮะอายุหกสิบนะครับ
ยิงน้องสาวของเจ้าสาวอีกคนนึงที่ชื่อเปิ้ลอายุสามสิบเจ็ดนะฮะ
แม่เจ้าสาวนี่หรือว่าแม่ยายตัวเองเนี่ยชื่อติ่งอายุหกสิบนะครับ
แล้วก็ไปโดนลุงทงวัยห้าสิบปีชาวบ้านที่มาช่วยงานแต่งของแจ็คกับปูนั่นแหละ
ก็เสียชีวิตไปด้วย อีกคนนึงตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะฮะ
ก่อนที่ในแจ๊คจะไปยิงตัวตายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในบ้านศาลเจ้าพ่อชุมชนป่าขนุนข้างตลาดสดศาลเจ้าพ่อตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจัง
ช่วงห้าทุ่มของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนแรกลุงธงแกเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
อีกคนหนึ่งก็คือนายบำรุงนะฮะอายุยี่สิบแปดที่บาดเจ็บเหมือนกันนะครับตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว
แจ๊คก็ใช้ปืนเนี่ยยิงตัวเองเสียชีวิตไปนะครับหลังก่อเหตุ
น้องสาวกับลูกสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังนั่งดื่มนั่งปาร์ตี้กันอยู่
หลังเสร็จพิธีมงคลสมรสตั้งแต่ช่วงเช้า ตัวของในแจ็คเจ้าเบ่าเนี่ยก็นั่งดื่มเบียร์แล้วเมาด้วยนะฮะ
จากนั้นลุกไปหยิบปืนในรถแล้วก็เอามาไล่ยิง เจ้าสาวเมียตัวเองนั่นแหละนะฮะ
ยิงแม่ยายยิงน้องเจ้าสาวยิงเจ้าสาวยิงเพื่อนบ้านที่มาช่วยงานแล้วยิงตัวตาย
ปมเหตุคาดว่าระหว่างที่กินเลี้ยงกันในงานเนี่ยตัวของในแจ็คเจ้าเบ่าเนี่ยนะฮะ
ไม่พอใจฝั่งเจ้าสาว ที่เห็นว่ามีหนุ่มแวะเวียนเข้ามาทักทายจับไม้จับมือ ค่ะ
แล้วก็ไปหึงหวงว่าเออเขาไปถึงเนื้อถุงตัวแล้วตัวในแจ๊คเองก็มีปมอยู่แล้ว
เนื่องจากตัวเองเนี่ยขาพิการ ก็รู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย มันมีอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ นี่
แต่นั่นงานแต่งงานตัวเองนะ ใช่แล้วเจ้าสาวเขาแบบเขาเป็นหญิงสาวหน้าตาดีไง
ตัวเองก็ไปหึงห่วงเขานี่น้อยเนื้อต่ำใจเรื่องตัวเองพิการ
เมาด้วยนะฮะก็เลยก่อเหตุ ตาของฝั่งเจ้าเบ่าเนี่ย
อันนี้ในมุมของฝั่งเจ้าเบ่านะ ตาของเขานะฮะ บอกว่าหลานชายเนี่ย ค่ะ
ถูกหลอกให้มาแต่งงานด้วย เชื่อว่าอาจจะไม่ได้รักหลานชายจริง อืม
หวังเงินสินสอดหนึ่งแสนกับสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาท
แล้วเพื่อนของเจ้าสาวก็บอกนะว่าทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน
ลักษณะแจ็คเนี่ยหึงหวง ที่ฝั่งเจ้าสาวให้ความเป็นกันเป็นกันเองกับเพื่อน
เพื่อนผู้ชายต่างมากเกินไประหว่างงานเลี้ยงสังสรรค์
ถึงขั้นเจ้าสาวเนี่ยบ่นใส่แล้วประชดว่าแต่งเสร็จเดี๋ยวจะเลิกกันแล้ว
ฝ่ายเจ้าเบาได้ยินก็เลยแบบโมโหไปหยิบปืนมาแล้วก็มาไล่ยิงเลย
อืม นี่คลิปก่อนเกิดเหตุใช่ไหมคะตอนอยู่ในงานยังนั่งคู่อยู่เลยนะเมื่อกี้ นี่เพื่อนเพื่อน
นี่เพื่อนเพื่อน อ๋อ แล้วบ่าวสาวนี่ก็นี่ยังนั่งข้างกันอยู่เลย นี่เนี่ย
กลางวันค่ะนี่กลางวันพิธีกลางวันอืมแต่พิธีกลางคืนเนี่ยเขาบอกก็
ทีนี้ก็เริ่มเป็นแบบปาร์ตี้แล้ว ดื่มกิน งานเลี้ยง
รวมตัวคนก่อเหตุด้วยนะฮะ
กูจะเลิกกับมันเนี่ยเออกูรอประมาณนี้แหละครับ
แต่เราพูดตรงนี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขารักกันหรือด้วยเงิน
เห็นพูดเรื่องเงินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ
ว่าทะเลาะกันแล้วแล้วพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ
เขาไปเอาปืนมายังไม่ได้เอามายิงเลยนะครับ
เขามาเหน็บไว้เห็นเพื่อนลินเล่าให้ฟังนะ
แล้วทีนี้นะแล้วแล้วทีนี้ปุ๊บไอ้ปูทะเลาะกันปูวิ่งหนีเข้าเข้าบ้าน
จะเข้าบ้านนะครับแล้วทีนี้ปุ๊บ ไอ้เจ้าบ่าววิ่งตามไป
แม่เขาออกมาก่อนออกมาเป็นเรื่องอะไรกัน
เขาก็เลยยิงแม่กินเยติ่งคนแม่เขาคนแรกที่ยิงโดนเสียชีวิต
ไอ้เปิ้ลมาไอ้เปิ้ลเลยโดนยิงคนที่สองไอ้ปูอะโดนยิงคนที่สาม
คนแรกคือแม่เจ้าสาว คนที่สองน้องเจ้าสาวเจ้าสาวชื่อปู
ค่ะแล้วคนที่สามนั่นแหละคือเจ้าสาว แล้วก็มีลุงทงคนที่สี่
ที่มาช่วยงานแล้วก็อีกคนนึงคนที่ห้า ช่วยงานเหมือนกัน
ใช่ ก่อนที่จะ ในแจ็คจะไปยิงตัวตาย ค่ะ
คุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะฮะวันนี้น้องเลิฟลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับ นี่คือ คุณตามโนอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว ค่ะ
เป็นพิธีกรในงานแต่งนะอืมอ่าคือแกบอกว่าปมเหตุเนี่ย
น่าจะมาจากเรื่องสินสอดเพราะสังเกตเห็นหลังจากที่เสร็จพิธีมั่น
ขันหมากผูกข้อไม้ข้อมือ มีการแจกแจงสินสอดกัน
ก็ตามประเพณีแล้วตอนเลี้ยงขอบคุณแขกเนี่ยนี่ตัวเขาเป็นพิธีกร
พยายามเชิญคู่เบาสาวขึ้นขอบคุณแขก เลื่อนอยู่สิบนาที
บอกติดนู่นติดนี่ติดนั่น อืม
เขาก็ไม่ยอมขึ้น เขาไม่ยอมขึ้นทางเจ้าภาพ
ก็เขาก็ยังว่ามีติดธุระอยู่เขาก็ว่างั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่เรื่องมันได้แล้วก็ตอนนั้นก็สองโมงกว่า
ทำไมถึงไม่ไปฆ่าแต่เจ้าสาวใช่ไหมถูกไหมครับ
ทีนี้มันไปฆ่าทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยเดาเหตุการณ์มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
ใช่ไหมก็คือเราถือฐานะว่าเราก็แก่ปานนี้ก็พอรู้อยู่

อ่าแต่อันนี้จากการคาดเดาของแกนะ

แท้จริงยังไงเราก็แหมเราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
บ้านจัดงานแต่งเนี่ยฮะวันนี้ก็เงียบเลยนะฮะบ้านนี้ปิดเงียบ
เต็นต์ยังไม่ได้เก็บกันนะฮะงานแต่งวันนี้ต้องไปรวมตัวอยู่ที่วัดฮะ

วัดหลวงราชบำรุงนะครับในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
วันนี้ญาติครอบครัวผู้ตาย
ก็เริ่มออกมาให้ข้อมูลได้บ้างนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้ยังตกอกตกใจกันอยู่นะครับ
ยังทำใจกันไม่ได้คุณอ้อนะฮะหนึ่งในน้องสาวของ คุณ ปูที่เป็นเจ้าสาวนะครับ เลยเหลี่ยม ทะลุพอดีเลยค่ะ
บอกกับน้องเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวของเรา ว่าพี่สาวกับพี่เขยเนี่ย
มีปัญหามีปากเสียงกันจริง แต่ที่เธอได้ยินไม่ใช่เรื่องเงินสินสอด
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสินสอดอะไรกันไม่มีใครหลอกใครแต่มันเป็นปมหึงหวง
แล้วตอนก่อนเกิดเหตุตัวของพี่เขยเนี่ยคือแจ็คเนี่ยเดินไปที่รถ
เธอยังพูดห้ามพี่เขยอยู่เลยบอกเอออย่าไปทะเลาะกันเลย
นี่แม่นอนอยู่เดี๋ยวแม่ก็ตื่นหรอก หลังจากนั้นเธอเห็นพี่เขยเนี่ย อืม
เดินกลับมาจากรถถือปืนมาด้วยเธอบอกเธอวิ่งหนีก่อนเลย ค่ะ
จังหวะนั้นแม่ของเธอ แล้วก็พี่สาวเนี่ย เดินออกมาพอดีก็เลยถูกยิงกัน
เธอเสียใจมากที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้เนี่ยในฝั่งของเธอเนี่ยที่เสียทั้งแม่ทั้งเจ้าสาวที่เป็นพี่สาวของเธอ
แล้วก็พี่สาวอีกคนนึงนะฮะ อยากให้ฟังฝั่งเธอด้วย เพราะคนตายพูดอะไรไม่ได้
อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วยมีคนไปบอกว่าเป็นเรื่องสินสอ
จะโกงสินสอดหลอกเอาสินสอดอะไรมันไม่จริงเลย
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้คุณอ้อกับครอบครัวร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกนะครับ
หลังจากกรวดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มันก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ
น้องเลิฟระวีการ นี่ยังเห็นไหมเขาต้องสวดเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยว
ตอนกลางคืนมีรอยกระทงตอนค่ำนี่สวดสวดอยู่นี่ฮะไฟในสารา
สวดศพติดติดดับดับสี่รอบ ทุกคนก็งงเอาเหมือนกัน เอ๊ะมีเสียงไหม

แป๊ะอยู่เห็นไหม เนี่ย ไฟติดติดอะสวิตช์เหรอคะแป๊ะเนี่ย นั่นน่ะ
เออแป๊ะเนี่ย
มันอาจจะติดติดดับเขาเลยลอง ไฟอาจจะตก แล้วก็เลยไปจับสวิตช์ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะแต่มันก็แหมทางหลักวิทยาศาสตร์มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
อาจจะจังหวะบังเอิญพอดี สามีของคุณเปิ้ลนะฮะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เป็นน้องสาวของเจ้าสาวฮะ
เสียชีวิตพร้อมกับแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานบอกกับคุณเลิฟระวีการว่าก่อนเกิดเหตุทุกอย่างมันดูปกติมาก
จนกระทั่งตัวเขากับภรรยาเนี่ย ก็ พาลูกไปเข้านอน ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่จับใจความไม่ได้ตอนนั้น
แล้วก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นเขาก็เลยปลุกเมียบอกเออลงไปดูซิเสียงอะไรไม่ถึงห้านาทีฮะ มีเสียงปืนรัวดังๆขึ้น และได้ยินเสียงพูดว่าผมขอโทษตามด้วยเสียงปืนนัดสุดท้าย
หน้าสีหน้าแบบซีดแบบว่าไม่ค่อยยิ้มแย้มอะครับแล้วก็ ก่อนก่อนก่อนที่เขาจะตายประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรครับ เขาก็เคยแบบพูด
ผม ว่า เดี๋ยวจะปล่อยให้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เขาก็เคยพูดอย่างนี้แหละครับ ใช่ครับก็ แต่ครั้งนี้ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
เขาเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยงาน
อันนี้สามีบอกก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกับภรรยาพูดแบบนี้มันไม่รู้จะเป็นลางหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ทงนี่เป็นหนึ่งคนที่มาช่วยงานนะคะ ครับ แล้วก็กลายเป็นว่าต้องมาเสียชีวิตนะคะ คุณเลิฟเนี่ยได้คุยกับคุณไฟรัตคนนี้นี่
วิ่งหนีตายออกมาจริงจริงเมื่อวานคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพกล้องวงจรปิด
แล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งผ่านกล้องไปค่ะ
นั่นคือไฟรัสนะที่วิ่งหนีตายออกมาเป็นหลานชายของนายทงที่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
คือน้องไฟรัสเนี่ยบอกว่านี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่คือไฟรัสที่วิ่งหนีตายออกมาหลังจากเสียงปืนยิงกันรัวในงานแต่ง
เขาบอกเขาไปช่วยงานแล้วก็ร่วมดื่มสังสรรค์กัน
ปมเหตุประมาณเรื่องหึงหวงอะไรแบบนี้

ที่นั่งดื่มมันอยู่คว่ำโต๊ะเลย
ทุกคนตรงนั้นก็วงแตกกระเจิงกันหมด

ครับ ครับ ครับไม่ได้หันไปดู ตอนนั้นใช่ไหมคะ
เราเราก็วิ่งหาที่

ว่าลุงพงอยู่ตรงไหนแล้วน้องอยู่ตรงไหน

แต่เราไม่รู้ว่าเขาโดนยิง ครับ

วันนี้เขาก็มาอัปเดตอาการของน้องชายนะคะว่า

ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด

พูดได้โต้ตอบได้แต่ข้างล่างเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
ส่วนข้อมูลทางฝั่งเพื่อนของคุณปูเจ้าสาวนะคะ
วันนี้ยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แต่เพื่อนก็ยังบอกอยู่ว่าทะเลาะกันเพราะหึงหวงเพื่อนผู้ชายคนอื่น
ไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องสามีเก่าคุณปูมาร่วมงานหรืออะไรที่มีกระแสข่าวออกมา
เขาบอกว่าเป็นความหึงหวงเพื่อนผู้ชายคนอื่น
ครับ ขณะเดียวกันนะฮะ คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึง
วันนี้ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านหนิงต่อผม
อยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ร้านที่เจ้าสาวเนี่ยก็คือคุณปูเคยทำงานเมื่อสองปีก่อน
ทางร้านก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมามาให้ดู
ในวันนั้นนะฮะ อันนี้คุณปูตอนที่เคยทำงานอยู่นะ
นี่ฮะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับคุณปูก็ลงมาจากรถพร้อมกับเพื่อนสาวอีกคนนึง
มาต่อผมที่ร้าน อ่า แล้วก็ถ่ายรูป โพสต์ลงเฟซบุ๊กพร้อมกับแคปชั่น อืม
บอกเราไม่ได้วิ่งหาชีวิตหรูหราเราเพียงตามชีวิตที่มีความสุข
ขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้ รักแหละ ดูออก อืม ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไร
ดูเป็นนัยยะอะไรพิเศษนะ ไม่คือเขาอาจจะแบบวันนั้นอารมณ์ดีอะ
อยากจะโพสต์อะไรดีให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไง เจ้าของร้านบอกว่าวันนั้นลูกค้าเยอะด้วยนะฮะ
คือตกลงวันนั้นไม่ได้ต่อผมให้กับเจ้าสาวนะฮะ ต้องบอกให้มาอีกวันหนึ่ง อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าดูจากสีหน้าแววตาของปูแล้วก็ดูเครียดหน่อยเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ
เหรอคะ อ๋อ ปูเองก็ชวนเธอไปงานแต่งนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายวันนั้นเธอไม่ได้ไปฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ค่ะ

ก็น่าซึมนิดนึงปกติเขาจะคุยกับเพื่อนร่วมงาน
เพราะว่าเขาสนิทกับเพื่อนร่วมงานอะเนอะแล้วก็วันนั้นก็ไม่ได้คุย
ประมาณนั่งหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เขาบอกว่าจะมาทำสีตอนเช้าเขาก็ไม่ได้มา
ใช่ปกติน้องเป็นคนล่าเริงยิ้มแย้มแต่วันนั้นรู้สึกซึมนิดนึง
รักเขาทุกคนเพราะว่าเขาอัธยาศัยดียิ้มแย้มใช่น้องน่ารัก
ไม่เคยมา แฟนเขาไม่เคยมาพี่ไม่ค่อยเห็นเห็นแฟนเขาเลย
คุณปูเจ้าสาวก็อายุสี่สิบสี่ ส่วนแจ็คเจ้าบ่าวคนก่อเหตุที่ก็ยิงตัวตายเนี่ย ค่ะ
อายุยี่สิบกว่า แต่ว่าเขาก็พิการขาข้างขวาขาดเคยถูกรถไฟทับอะไรนี่แหละนะ
ก็ต้องใส่ขาเทียมนะครับ ทีเนี้ยมันมีข้อมูลจากทางฝั่งของญาติของแจ็ค
ญาติของเจ้าเบ่าเนี่ยบอกว่าเออทางแจ๊คเขาก็หึงหวงที่ในงานแต่งอะ
เมื่อวันเสาร์เนี่ย สามีเก่าของของเจ้าสาวเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
นี่วันนี้นะฮะญาติของ คุณตีนะฮะสามีเก่าของเจ้าสาวนะฮะ
สามีเก่าของคุณปู บอกว่า ปูเนี่ย เขาก็เคยแต่งงานอยู่กินกับคุณตีมา
สิบปีมีลูกด้วยกันสองคนเลิกกันไปนะเรียบร้อย
กันแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าปูเขาก็ยังมาที่บ้านสามีเก่าบ้าง
เพราะยังมีลูกเนี่ยที่ต้องดูแลด้วยกันแต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรที่มันนอกเหนือกว่านั้นเลย จำไม่ได้ ก็มีมาหาลูกบ้างมาหาลูกเป็นบางที มารับลูกไป มารับลูกไปเรียนแล้วก็มาส่งมาเรียนนี่ ก็คือพี่ปูเดินทางมาหาลูก มันก็แบ่งลูกกันเลยใช่ไหมคะ
ส่วนคุณตีนะฮะสามีเก่าของคุณปูนะครับ ยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ว่าเขาไม่ได้ไปงานแต่งเลยด้วยซ้ำนะฮะ วันนั้นไม่ได้ไปเลยนะ ตามที่ญาติของฝ่ายเจ้าบ่าวกล่าวอ้างเนี่ย
จริงเลยนะครับเพราะเขาไม่ได้ไปงานแต่งของปูแล้วไม่ได้ติดต่อกับปูมาหลายปีแล้วด้วย
ไม่ได้คุยกันด้วย มีแค่เรื่องลูกที่แบ่งกันดูแล
ภรรยาคนปัจจุบันของเขาก็มีเขาก็อยู่กันอย่างปกติของเขา
เขาก็มีภรรยาใหม่ของเขาแล้วเพราะฉะนั้นขอให้อย่าเอาเรื่องของเขาเนี่ย
โยงกับปูแล้วก็การก่อเหตุของตัวของแจ็คที่เป็นเจ้าเบ่าในคืนวันนั้นเลยนะฮะ
ส่วนศพของแจ็คนะฮะ เมื่อวานนี้มีรายงานว่าทางครอบครัวเนี่ยได้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่บ้านโนนท่อหมู่เก้าตะบนกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา อยู่โคราชเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาบอกว่าหลังผ่าชนะสูตรศพนะครับ
จนถึงวันนี้ ยังไม่มีการติดต่อมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
ก็แต่ว่าวันนี้มีรายงานว่าเมื่อวานนี้มีรายงานว่าญาติจะมารับนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่มีมารับเลยนะฮะ
แล้วตัวของแจ็คเนี่ย ยังต้องรออยู่ว่าญาติเนี่ยจะมารับศพไปเมื่อไหร่นะครับ
เนื่องจากอดีตเคยรับราชการทหารสังกัดกองพันรัตระเวนกองพลนาวิกโยธินกองทัพเรือสัตหีบ
ต่อมาเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุถูกขบวนรถไฟเนี่ยทับขาข้างขวาจนขาด
ตั้งแต่เข่าลงไปนะฮะ แล้วก็มีรายงานว่าเขาถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายด้วย
ทำให้กลายเป็นคนพิการแต่เขาก็ ผันตัวเองมาเป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะฮะ
พาราลิมปิกเนี่ยนะฮะ เคยไปแข่งด้วยนะฮะว่ายน้ำประเภทฟรีสไตล์
นี่เห็นไหมฮะเพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรงนะครับ
คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันว่ายน้ำอาเซียนพาราลิมปิกเกมส์
ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่อินโดนีเซียด้วยนะฮะล่าสุด
เพื่อนในสมาคมคนพิการของแจ็คนะครับบอกว่าตัวแจ็คเนี่ยเขาเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยพูดค่อยจา หน้าตาดูเครียดไปหมดเหมือนมีอะไรในใจตลอดเวลา
เป็นคนเก็บตัว คล้ายคนเก็บกฎ แต่เพื่อนก็ไม่ค่อยกล้าถาม
เหมือนเขากำลังนั่งคิดอะไรอยู่เลยเหรอ อ๋อ เป็นคนเครียดง่ายนี่เหรอคะหรือว่ายังไง ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือ ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทอะ คือจะเจอไม่ค่อยสนิทเคยไปเหมือนงานเลี้ยงอะไร อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ เห็นก็ตามปกติอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ แต่เหมือนแกไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เป็นคน นิ่งๆอะนะ อืม อืม อืมอ๋อ
ซึ่งเพื่อนนักกีฬาทีมชาติไทยของแจ็คเจ้าบ่าวคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
ความจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวการแข่งขันมหากรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกาย
และการเคลื่อนไหวชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม นี่ชิงแชมป์โลกเลยนะฮะ
จะจัดขึ้นวันที่หนึ่งถึงเก้าธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศานครราชศรีมา
แจ็คนี่ติดด้วยนะฮะติดทีมด้วยนะฮะมีชื่อติดทีมชาติไทยด้วย
อายุยังน้อยร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่สุดท้ายก็เนี่ยฮะมันก็เกิดเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นจนได้นะครับ